วันนี้เราเริ่มต้นด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า เหมือนเดิมนะครับ
ตอนนี้ยังคือเรื่องใหญ่ของคนไทยนะฮะ
คือตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเนี่ยเยอะกว่าจำนวนเตียง
ใช่ค่ะดังนั้นก็เลยมีเรื่องราวเกี่ยวกับหลายครอบครัวนะคะ
ที่ติดโควิดสิบเก้าและรอคอยความช่วยเหลืออยู่
เพราะว่าไม่มีเตียงไม่มีโรงพยาบาลที่จะเข้ารับการรักษา
คือหลายคนนี้ก็ไม่ได้ตรวจก็มีนะไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยติดโควิดก็มี
อย่างล่าสุดเนี่ยคุณลุงคนหนึ่งเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างอยู่แถวพระรามสี่
ไม่รู้ตัวว่าแกป่วยแล้วก็ติดโควิดนะฮะ
คือรู้ว่าป่วยนี่แหละแต่ว่ายังไม่ได้ตรวจก็เลยไม่รู้ว่าติดโควิด
สุดท้ายเนี่ยคือมันขาดรายได้ไม่รู้จะทำยังไงผู้โดยสารไม่มีก็รู้
ออกจากบ้านมาขี่จักรยานยนต์มาขี่วินเนี่ยเพื่อจะหารายได้
สุดท้ายเสียชีวิตอยู่กลางถนน ไปพบศพกันเมื่อช่วงเช้ามืดเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
สภาพศพเนี่ยคือลักษณะแบบ ตัวแข็งนั่งคุกเข่าคว่ำหน้าอยู่ที่พื้นถนนนะครับ
กู้ภัยก็ต้องมาเก็บกู้มาชันสูตรสุดท้ายเนี่ยตรวจสอบพบว่าแกติดโควิดสิบเก้า ค่ะ
นี่ฮะนายทองดีวัยสี่สิบเจ็ดปีนะครับทุกผู้ชมครับ
ขี่จักรยานยนต์รับจ้างยังสวมเสื้อวินอยู่เลยนะฮะ
เพราะว่าออกมาขี่จักรยานยนต์ออกมาหารายได้
วันนี้คนแชร์ภาพกันเยอะนะฮะ ผู้ที่โพสต์เอาไว้เนี่ย
อย่างเฟซบุ๊กหนึ่งบอกว่าตอนตีห้าครึ่งของเมื่อวานนี้นะ
เศร้าใจจังประเทศไทยต้องมีคนมาเสียชีวิตข้างถนนแบบนี้
สงสารพี่วินมอเตอร์ไซค์ ต้องมาเสียชีวิตในท่ารักษณะแบบนี้
คือเขาไปดูกันเนี่ยแล้วพลิกตัวขึ้นมาเนี่ยคือแข็งในท่านี้แล้ว
ก่อนจะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาเก็บศพนะครับท่านผู้ชมครับมาตรวจพิสูจน์ต่าง
หลานสาวชื่อคุณชนลดานะครับก็โพสต์ภาพเอาไว้
แล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าผู้ชายคนนี้ที่เห็นกันเนี่ยนี่คือลุงของเขาเอง
ลุงมีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะ
ก่อนหน้านี้ก็หยุดงานไปหลายวันไม่มีรายได้
ลุงเนี่ยต้องตัดสินใจ ออกมาขี่จักรยานยนต์เพื่อหารายได้
ค่ะทั้งทั้งที่ก็รู้ตัวว่าป่วยนะคะ แต่หยุดไปหลายวันมันก็ไม่มีรายได้อะครับ
ต้องออกมานะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะมาจบชีวิตลักษณะแบบนี้
ถ้าเลือกได้ลุงคงไม่อยากมากระอักเลือดเสียชีวิตอยู่ที่ถนน
และลุงไม่มีโอกาสรู้ด้วยซ้ำว่าติดโควิดสิบเก้า
คนในครอบครัวก็ไม่รู้ ค่ะ
มารู้พร้อมกันก็คือหลังผลชนะสูตรศพออกมาเนี่ย
แล้วเจ้าหน้าที่แจ้งว่ามีเชื้อโควิดนะ อืม
คือพบศพประมาณตีห้าครึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ
ผลแจ้งออกมาสิบเอ็ดโมงบอกว่าผู้ที่เสียชีวิตคือคุณทองดีเนี่ยติดโควิดด้วย
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตรวจสอบไปแล้วนะครับ
นายทองดีแก้วแสนอายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับทุกผู้ชมครับ
จุดเกิดเหตุอยู่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่งถนนพระรามสี่นะฮะ
ตรงข้ามกับโรงพยาบาลจุลาลงกร
คือโรคประจำตัวเนี่ยมีนะฮะโรคปอดโรคตับ แล้วก็ติดโควิดด้วย
วันนี้เราไปที่จุดเกิดเหตุเนี่ยได้คุยกับแม่ค้าร้านขายกาแฟแถวนั้นนะครับเป็นกาแฟรถเข็นนะนะ
คือชื่อเจ๊ห่วงเจ๊ห่วงแกบอกว่าอ๋อ ลุงทองดีเนี่ยแกก็ขี่วินอยู่แถวนี้นี่แหละ
แต่ปกติก็จะชอบดื่มเหล้าหน่อยนะบางทีเมาแกก็นอนอยู่แถว
เนี้ยทีแรกเห็นยังคิดว่าแกนอนหลับ
คิดว่าเมาแล้วนอนหลับสักพักหนึ่งโอ้โห
ตีหนึ่งนะเห็นตั้งแต่ตีหนึ่งนะอ่าสักพักเอ๊ะทำไมแบบ
ไม่ไหวติงนะจนกระทั่งมีคนมาพบอีกทีนึง
คือแข็งทื้อแล้วนะครับแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ

โอ้โหแข็งอย่างนี้เลยลูกเออ มันนอนอย่างนี้ใช่ไหม มันก็ขึ้นมาก็อย่างเงี้ย เออ
เป็นกบอย่างนั้นเลยไม่ได้ไม่ได้ยื่นขาไปนะครับ
หลับทั้งวัน กินเหล้าขาวทั้งวัน ข้าวไม่กินมาสิบกว่าวันแล้ว
บอกให้ไปหาหมอมีมันมีอะไรนะประกันด้วยนะ
ประกันอะไรนะ ไปสังคมมันยังไม่ยอมไปเลย เออ เป็นมาประมาณ
ได้พูดยังไง อุ้ยสองสามอาทิตย์แล้วมั้ง
ส่วนเพื่อนที่ขี่วินเดียวกันนะครับบอกว่าลุงทองดีแกก็ชอบดื่มเหล้านั่นแหละ
โรคประจำตัวด้วยนะครับ ก็ก่อนที่จะเกิดเรื่องขึ้นเนี่ย
ก็มีอาการแปลกอยู่ดูอ่อนเพลียผิดปกติ
ยังบอกให้ไปตรวจร่างกายหน่อยไหมไปตรวจโควิดอะไรหน่อยไหม
แต่แกยังไม่ได้ไปนะฮะสุดท้ายก็มาเสียชีวิตซะก่อนนะครับ
เราวีดีโอคอลคุยกับหลานสาวของ ลุงทองดีนะครับหลานสาวก็คือคุณชนลดาเนี่ย
บอกว่า ลุงเนี่ยขี่วินอยู่ที่แถวจุดเกิดเหตุนี่แหละ
ลุงมีโรคประจำตัวคือโรคปอดกับโรคตับแล้วก็ชอบดื่มเหล้า
ปกติจะไม่ค่อยแข็งแรงนะมีการไออ่อนเพลีย
ก่อนเสียชีวิตลุงก็หยุดขี่วินไปหลายวันเพราะว่าป่วย
แต่ทีนี้ขาดรายได้ก็เลยต้องเอารถเนี่ยออกมาขี่เพื่อหารายได้
สุดท้ายแล้วเสียชีวิตนะฮะคือหลานสาวบอกว่าสิ่งที่รับไม่ได้ที่สุดก็คือ
สภาพการฟุบอยู่กับพื้นเสียชีวิตแบบไร้การช่วยเหลือ
ก็ไม่รู้ว่าแกไปฟุบอยู่ตอนไหนแต่ว่ากว่าคนจะมาเห็นก็คือ
ตีสี่ตีห้าแล้วของเช้ามืดเมื่อวานนี้เดี๋ยวฟังหน่อยนะครับ
วันก่อนหน้าค่ะ คุณลุงก็มาทำงานปกติค่ะ แล้วทีเนี้ยจะคือตอนเย็นเขาก็จะมี
กินข้าวที่วินอยู่แล้วแต่ด้วยความที่คุณลุงมันเป็นคนดื่มอยู่แล้วเขาบอกว่าเขาก็ดื่มเป็นปกติของเขาอยู่แล้วอะค่ะแล้วทีเนี้ยเออเขาก็เหมือนเขาก็เมาอะค่ะแล้วเขาเพื่อนเขาก็แบบว่า
กลับบ้านกันซึ่งปกติคุณลุงก็จะนอนอยู่ที่วินนะคะแล้วก็เดี๋ยวพอแก
ลุกได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวแกก็จะกลับบ้านไปเองเพราะว่า
ก็ต้องพูดตรงอะค่ะว่าปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันเกิด

ไม่เป็นระบบแล้วก็ไม่ได้ประสิทธิภาพของรัฐบาลนะคะ
ว่าการจัดการของคุณทำให้ประชาชนมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
คุณลุงหนูที่ล้มลงข้างถนนก็น่าจะมีคนเห็นและออกมาช่วย
แต่ณวันนั้นมันคือเหตุการณ์ล็อกดาวน์ไม่มีใครเห็น
แล้วเขาจะเสียชีวิตเขาก็ไม่ต้องมาเสียชีวิตข้างถนนในท่านั้นนะคะ
วันนี้ก็มีพิธีชาปนกิจศพแล้วนะฮะเพราะว่า
เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้านะครับที่วัดสะพานสูงปากเกร็ดนนทบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ไปฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อนะแล้วก็ได้แจ้งไปยังเพื่อนที่ขี่วินเดียวกันแล้ว
บอกว่ายังไงก็ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าหรือว่ากักตัวอะไรพวกนี้ซะก่อนนะฮะ
ช่วงเคอร์ฟิลล์อะไรแบบเนี้ยกว่าจะมารับศพไปก็ตีห้า
รออยู่ประมาณสี่ชั่วโมงได้ค่ะ